กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมฮามาดูเจ้าตัวนี้โอ้โหตัวเบอร์เริ่มเทิมเลย

เดินอยู่กลางหมู่บ้านเลยแล้วก็ไปนอนอาบแดดกันซะหน่อยนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเข้าไปตรวจสอบดู
พบว่ามันน่าจะตัวยาวประมาณสามเมตรนะครับ
น้ำหนักเนี่ยร้อยกิโลคุณตัวอะไรรู้ไหมฮะ

โอ้โห ไอ้เข้บุกวัดฮะ

คุณดูสิตัวมันใหญ่น่ากลัวมากนะชาวบ้านภาวะเลย
เจ้าหน้าที่นะฮะมือจับจอราเข้มือฉมังท่านนี้นะฮะ
ก็มาจับมาคล้องแล้วก็จราเข้ก็สิ้นฤทธิ์ไป
แต่จริงจราเข้ตัวนี้คุณคือมันค่อนข้างจะเชื่องไม่ค่อยดุ
เพราะมันเป็นจราเข้เลี้ยงนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่สว่างคุณธรรมแล้วก็ชาวบ้าน
ที่มีความชำนาญในการจับสัตว์เข้าล้อม
จับจราเข้ตัวใหญ่เพศเมียครับ
มีความยาวสามเมตรน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ซึ่งมันนอนอยู่ภายในสาราวัดบ้านลี่หมู่เก้าตำบลละหารอำเภอจตุรัส

มันมาจากไหนเนี่ยชาวบ้านไม่ค่อยแปลกใจมาก
เพราะว่ามันหลุดมาจากบ่อเลี้ยง

คาดว่าพอมันหลุดขึ้นมาแล้วมันก็เดินเข้ามาในหมู่บ้าน
แต่ทีนี้ถามว่ารู้ที่มาที่ไปของมันหรือว่ารู้ว่ามันไม่ค่อยดุมันเชื่อง

ยังไงมันก็เป็นจราเข้นะฮะนะครับจากนั้นนะฮะจราเข้ตัวนี้
ก็เดินมานอนอยู่ภายในสาราวัดแบบนี้ซึ่งห่างจากบ่อเลี้ยงหลังวัดเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
การล้อมจับครั้งนี้นะฮะนำโดยนายวราริศ
พร้อมสันเทียนักจัดการงานเทศกิจ
ซึ่งมีความชำนาญในการจับจอราเข้นะฮะ
พี่เขาเป็นไกรทองในพื้นที่เลย
ก็พยายามที่จะจับจอราเข้ตัวนี้จนมันจนมุม
แล้วก็นำเชือกมาคล้องมัดปากไว้ได้นะครับ
นี่ฮะจับเรียบร้อยแล้วยกขึ้นรถกระบะ

ที่บ่อเลี้ยงมีความมั่นคงแข็งแรง
แต่ว่าเขาก็ต้องตรวจสอบกันว่า
มันหลุดมาได้อย่างไรนะครับ
ด้านของนายสงัดเติมพันธ์ผู้ใหญ่บ้านลี่หมู่เก้าก็เปิดเผยนะครับ
ว่าคือเดิมที อดีตซึ่งเป็นเจ้าอาวาส
อดีตเจ้าอาวาสที่วัดบ้านลี่แห่งนี้นะฮะ

ได้ขอจราเข้จากโยมที่คุ้นเคยกัน
จากบ้านค่ายอำเภอเมืองชายภูมิเนี่ย

ขอเป็นตัวลูกอยู่เลยนะคุณ
ขอนำลูกจอราเข้มาเลี้ยงในบ่อ
ในวัดที่สร้างเป็นคอกเลี้ยงจราเข้ตัวนี้นะครับ
โดยเป็นเพศเมียครับแล้วก็อยู่ที่นี่มานานเจ็ดปี
แต่ก่อนที่มันเป็นตัวลูกเดี๋ยวนี้ตัวมันใหญ่สามเมตรน้ำหนักร้อยกิโลแล้วนะฮะ
แล้วก็มีคอกเลี้ยงหมูป่าคอกเลี้ยงนก
เลี้ยงสัตว์ป่าที่บาดเจ็บซึ่งอดีตท่านเจ้าอาวาสท่านเป็นคนใจบุญ
ท่านก็จะคอยดูแลสัตว์เหล่านี้นะครับ
แล้วก็ญาติโยมก็มาบริจาคเงิน
ให้วัดในการช่วยเลี้ยงสัตว์เหล่านี้
เพราะเป็นสัตว์เจ็บสัตว์ป่วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็จุดด้านหลังของวัดสร้างเป็นคอกขึ้น
ญาติโยมผู้ที่สนใจในสัตว์ป่าในวัด

ส่วนจอราเข้ที่เลี้ยงไว้ตัวนี้ไม่ดุร้าย
มีความเชื่องคุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดี
อดีตท่านเจ้าอาวาสมรณภาพไปเมื่อปีที่แล้ว
ปรากฏว่ามันขาดคนดูแลไงคุณ
คอกเลี้ยงจอราเข้มันอาจจะผูกพังไป
ทำให้จราเข้น่าจะหลุดออกมาจนเดินในชุมชนได้ในครั้งนี้
นะครับก็หลังจากจับได้เนี่ยคงจะต้อง
เขาบอกว่ายังไงดีจะเลี้ยงไว้ที่วัดต่อหรือไม่

เพราะว่าเจ้าของเดิมที่อำเภอเมืองชายภูมิเนี่ย
เขามีบ่อเลี้ยงเขาเป็นการเลี้ยงจราเข้ไว้แสดงโชว์อยู่แล้ว
ดังนั้นส่งกลับเขาดีไหม

เพราะว่าตอนนี้คือมันไม่มีใครดูแลเจ้าจราเข้ยักษ์ตัวนี้

ถ้าส่งกลับคืนก็จะต้องดูมติของชุมชนต่อไปนะครับ
ก็มองในมุมในแง่ดีก็ดีนะคะ
เขาจะได้ปลอดภัยแล้วมันเองก็จะได้ไปอยู่ในที่ที่ทางของมัน
ใช่ที่ทางของเขาแล้วก็มีคนเลี้ยงดู
มีคนดูแลอย่างดีนะครับ